มีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ

วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีการแถลงตัวเลขออกมาแล้วนะคะ
ทั้งสิ้นคือ สองร้อยสี่สิบเก้า เขตทั่วประเทศหายไปหนึ่ง
เขตแปดเชียงใหม่มีการโดนแจกใบส้มไปก่อนหน้านี้

ทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะว่าที่สุดแล้ว
แต่ละพักได้จำนวนสอสอแบบแบ่งเขตเท่าไหร่อย่างไรกันบ้าง
ดูกันที่พักเพื่อไทยกันก่อนเลยนะคะ
ที่สุดก็ได้สอสอแบบแบ่งเขตคือ๑๓๖ที่นั่ง
พลังประชารัฐเก้าสิบเจ็ดที่นั่ง
พักภูมิใจไทย สามสิบเก้า ที่นั่ง
ประชาธิปัตย์สามสิบสามที่นั่ง
อนาคตใหม่สามสิบที่นั่ง

ชาติพัฒนาแล้วก็รวมพลังประชาชาติไทยพักละหนึ่งที่นั่งนะคะ
ก็บอกว่าเหตุผลที่ต้องมีการรับรองผลการเลือกตั้งเกือบทั้งหมด
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีคำร้องอยู่ระหว่างการพิจารณาก็คือค้างอยู่
บอกแบบนี้นะคะบอกว่ากรกตให้โอกาสนะ
ให้โอกาสกับผู้ที่ถูกร้องได้มีโอกาสชี้แจงข้อได้จริงก่อน
หากที่สุดแล้วพบว่ามีความผิดจริง
ก็จะต้องมีการส่งสารพิจารณาตามกระบวนการต่อไป
ซึ่งยังมีเวลาถึงหนึ่งปีในการพิจารณาสำรวจสำนวนคำร้องทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ผิดวันนี้
ผิดเพราะมันเป็นเรื่องหลักฐานครับพวกนี้จะชัดเจนครับมีความชัดเจนอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าอย่างคุณสมบัติเนี่ยร้อง มาห้าสิบรายสมมุตินะครับประมาณห้าสิบรายที่มีข้อมูล ถ้าเราจะ กันไว้สัก ตามกฎหมายเนี่ยก็จะ เป็นเรื่องเดียวกันก็จะมีปัญหาในการกัน
แต่ว่าต้องให้เขามีโอกาสในการ ชี้แจงเพียงแต่เขาถูกกล่าวหา
คือวันนี้เป็นการประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการ
ซึ่งจริงแล้วทั่วประเทศมี สามร้อยห้าสิบ เขต
วันนี้ประกาศเพียงสามร้อยสี่สิบเก้าเขต
ขาดไปหนึ่งเขตคือเขตแปดที่เชียงใหม่นะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีข่าวออกมานะคะ
ว่าจริงแล้ววันนี้ประกาศสอสอแบบแบ่งเขตใช่ไหม
แต่ว่ารองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่ายังนะคะ
ก็คือ เก้า พฤษภาคม เป็นวันเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญ
จะมีการลงมติวินิจฉัยคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยกรณีสูตรคำนวณสอสอ
ว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
เรื่องนี้รองเลขาธิการกรกตบอกว่า
ไม่ว่าผลจะออกมาแนวทางไหนก็เตรียมแนวทางไว้ทุกแนวทางแล้วล่ะ
แต่ว่าไม่ขอยืนยันนะคะว่าที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าศาลพิจารณาออกมาในแง่ลบ
ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็คือเก้าพฤษภา